จะไปช่วยเหลือเห็นตรงนี้แล้วลงไปได้ยังไงนะ
โอ้โหนี่ตอนที่แบบเปิดฝาท่อนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวฝรั่งใช่ไหม

จะว่าพลัดตกมันก็มันเป็นซี่ร่องแบบนั้นไม่น่า เดี๋ยวเนี่ย
มันมันต้องพลัดมาจากที่อื่นแล้วไอ้ตรงนี้มันพลัดลงไปไม่ได้นะ

คือตอนแรกจะให้ลุ้นแต่รู้แล้วล่ะว่ามีไอ้ป้ายเขียวอยู่
เขียนว่าโจนทานคือต่างชาติแน่นอน

ทั้งที่ไอ้ซี่ตะแกงเหล็กนั้นน่ะ

และที่พี่เบิร์ตพูดก็คือถูกหล่นจากจุดอื่น
แล้วเขาเดินเดินเดินเดินมาพยายามจะหาทางออก

เพราะว่าจุดที่เขาร่วงที่เขาหล่นลงไป
คือไม่ได้มีฝาท่อปิดนะพี่
นี่ค่ะเจ้าหน้าที่ตอนเข้ามาช่วยเหลือนะ
ทุลักทุเลแหละมูลนิธิสว่างบริบูรณ์เมืองพัทยา
ต้องเอาอุปกรณ์มามีสายเกี่ยวเอาสายมาคล้อง
แล้วก็เปิดเปิดตรงฝาท่อเหล็กแบบนี้

ก็คือนายโจนทานไอโอเน่ไวมาโอน่า
อายุสามสิบหกปีเป็นชาวอเมริกันค่ะ
นี่ตอนที่ช่วยเหลือตัวเขาออกมาได้

ท่อตรงนั้นลึกสามเมตรพี่เบิร์ตช่วยขึ้นมาได้
จุดตรงนี้คือปากซอยแปดที่บังละมุงชนบุรีค่ะ

โอ้ยโครนเต็มไปหมดเลยนะคะตามเนื้อตามตัวเนี่ย

อันนี้เช็ดหน้าเอาน้ำล้างแล้วนะ
ตอนแรกคิดว่าเป็นลายศักดิ์ใช่ไหม

ตรงหน้าเขาค่ะเป็นพวกโครนต่าง
ทีนี้ทีมกู้ภัยเนี่ยเอาน้ำให้ดื่มก่อนเลยแล้วก็คุยแล้วก็ถาม
เขาเพิ่งเดินทางเข้าไทยมาเมื่อวันที่ สิบสอง พฤษภา
กับแฟนสาวสัญชาติอเมริกันเหมือนกันค่ะ
แล้วก็มาอยู่ที่คอนโดห่างจากจุดตรงนี้ไปสักสองกิโลได้
นี่ดูสิเจ้าหน้าที่ต้องเอาน้ำฉีดล้างพวกคราบโคลนต่าง

โจนาธานเขาบอกว่าตอนบ่ายเนี่ยนะ ผมกำลังเดินกลับคอนโดแล้วมันพลาด
ท่อตรงนั้นที่ตกลงไปมันไม่มีฝาปิด
จำไม่ได้หรอว่าจุดไหนแต่รู้แค่ว่าปีนขึ้นมาจากตรงนั้นไม่ได้
พอปีนไม่ได้ก็ตะโกนตะโกนเรียกคน

คิดดูสิสี่ชั่วโมง
ที่มุดตามท่อแล้วก็ตะโกนตะโกนมาเนี่ยนะ
ปรากฏว่าไม่มีใครได้ยินเลย
จนจนมาตะโกนอีกรอบนึง
คือเหมือนกับแบบฮึบสุดท้ายเหมือนกันนะ
แล้วรอบนี้มีคนได้ยินแล้วก็มาช่วยค่ะ

พี่รอปภเป็นพลเมืองดีเล่าให้ฟังว่าตอนนั้นเนี่ยนี่

พอดีมาจอดตรงข้างถนนผมจะซื้อน้ำ
แล้วผมก็ได้ยินเสียงเป็นต่างชาติร้อง
แล้วผมก็เฮ้ยเสียงใครอะร้องมาจากตรงไหนอะ

ผมก็เลยเฮ้ยเสียงมันมาจากข้างล่าง
มาจากท่อเนี่ยนะ ใช่ก้มลงไปมองในท่อระบายน้ำ
โอ้ชาวต่างชาติอยู่ตรงนี้นี่เอง
ก็เลยรีบบอกคนแถวนั้นให้มาช่วยแล้วก็แจ้งกู้ภัยนะคะ
ตำรวจพานายโจนทานกลับที่พัก
ไปดูตามเนื้อตามตัวก่อนตรวจสอบตามร่างกายก่อน
ไม่มีบาดแผลอะไรแล้วเดี๋ยวต้องไปตรวจสอบเอกสารการเดินทาง
คือเท่าที่ได้ข้อมูลล้างเนื้อล้างตัวเสร็จแล้วปั๊บ

เขาก็บอกแค่ว่าเขาเป็นหัวหน้านักกีฬามาจากกัมพูชา
เดี๋ยวต้องให้ตำรวจเอาตัวมาสอบข้อได้จริงอีกครั้งหนึ่งนะคะ